สวัสดีค่ะข่าวกีฬานะคะพบกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
วันนี้นะคะช่วงเวลาบ่ายสองค่ะก็จะมีการจับสลากแบ่งสายนะคะ
การแข่งขันฟุตบอลชายในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งใหม่ค่ะ
ซึ่งไทยนะคะก็จะได้อยู่ในโถที่หนึ่ง
เช่นเดียวกันกับอินโดนีเซียที่จะอยู่ในโถที่ได้แข่งขันสี่ทีมในกลุ่มรอบแรกค่ะ
เตรียมที่จะจับสลากแบ่งสายฟุตบอลชายเอเชียนเกมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่กรุงจากาต้าอินโดนีเซียนะคะวันนี้ตอนบ่ายสองค่ะ
รูปแบบการจับสลากก็มีการเปิดเผยจากสื่อต่างประเทศนะคะว่า
ทีมที่เข้าร่วมมีทั้งหมด ยี่สิบหก ทีมด้วยกันจะแบ่งเป็น หก สายเหมือนเดิมค่ะ

จะอยู่ในกลุ่มที่มีสี่ทีมแน่นอนนะคะ
แล้วก็จะคัดเอาแชมป์กับรองแชมป์กลุ่ม
รวมถึงอันดับที่สามที่ดีที่สุดอีกสี่กลุ่ม

การแข่งขันก็จะมี สิบสี่ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนค่ะ
ซึ่งการวางทีมไทยก็อยู่ในโถที่หนึ่งเหมือนเดิม
ยึดจากผลงานในศึกเอเชียนเกมครั้งที่ผ่านมาที่ได้อันดับที่สี่นะคะ
ในโถที่หนึ่งนอกจากไทยแล้วก็มีเกาหลีใต้เกาหลีเหนืออีรัก
แล้วก็ญี่ปุ่นรวมถึงอินโดนีเซียเจ้าภาพค่ะ
มาดูทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะออกเดินทางไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนะคะ
มีเกมอุ่นเครื่องสองนัดกับทีมลีดหญิงของญี่ปุ่น
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะแข่งขันเอเชียนเกมในเดือนหน้านี้ค่ะ
ว่าการไปครั้งนี้เป็นแผนการที่วางเอาไว้นานแล้วค่ะ
ก็เชื่อว่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมา
แล้วก็ทำให้คุ้นเคยกับสไตล์การเล่นแบบญี่ปุ่น

รวมไปถึงการสร้างสมาธิสร้างทัศนคติในการเล่นในศึกเอเชียนเกม
ตลอดจนทบทวนวิธีการเล่นต่างๆที่เจอกับเวียดนามมาค่ะ
ส่วนทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะคะประกาศลดขั้นตอนการขอบคุณแฟนบอลค่ะ
หลังจากที่สหรัฐอยู่เย็นนะคะกองเชียร์ถูกกองเชียร์ของทีม
โยนทงเชียร์ขนาดใหญ่ลงมาจนเกือบจะได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งเมืองทองก็เลยมีมติลดขั้นตอนจากเดิม
ที่ให้นักเตะยืนฟังเพลงจากกองเชียร์หลังเกม
เหลือเพียงแค่เดินขอบคุณรอบสนามจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง